เหตุการณ์นี้ระทึกคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักศึกษานะ
ตกเรือไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ครับคือเขาเนี่ยอาจจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือ
ปรากฏตกลงไปทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์เพื่อนที่มาด้วยลงไปช่วยแต่ว่ายน้ำไม่แข็ง
จะจมไปทั้งคู่เลยสุดท้ายมีฮีโร่อีกคนนึงมาครับ
จับเชือกมาดิเออ จับเชือก ดึงเข้าไปดิดึงเข้าไปดิ ดึงเข้าไป
จ่อไว้ดอดแล้วดีแล้ว เสื้อดำสุดยอดมาก
ถ้าไม่ได้ไม่ได้เพื่อนคนนี้นะตายตายแน่นอนเพราะว่าจมแล้ว
เสื้อดำก็เกือบตายเมื่อกี้ ไม่ได้เสื้อดำตายเลยเมื่อกี้
เสื้อดำคนนู้นป่ะเนี่ยคนที่อยู่ข้างล่างเสื้อดำก็เกือบแย่แล้ว
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะใช่ว่ายน้ำไม่เป็น โอ้โห นี่ที่บอกเสื้อดำก็เกือบแย่
ว่ายน้ำไม่เป็น คือคนก็ถ่ายมาจากไกลนะคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่า
โอ้โหอยู่ในน้ำกันน่าจะหลายคนอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ
วัยรุ่นชายเสื้อน้ำเงินดูเสื้อน้ำเงินก่อนเสื้อน้ำเงินเนี่ยตกจากเรือข้ามฟากหน้าวัดขุนพรมที่พระนครศรีอยุธยาครับ
โดยที่เขาก็ว่ายน้ำไม่เป็นพยายามดำผุดดำไหว้จนแรงจะหมดอยู่แล้ว
ทันใดนั่นเองเพื่อนเสื้อดำเนี่ยที่มาด้วยกันกระโดดลงไปช่วย
คนนี้แหละว่ายน้ำก็อาจจะไม่แข็งเท่าไหร่ครับแบบไม่คิดชีวิตเลยนะลงไปช่วยเนี่ย
สุดท้ายเกือบจะจมไปทั้งคู่แล้วก็มีวัยรุ่นชายเสื้อดำอีกคนนึงไหว้เข้าไปช่วย
ระหว่างนั้นคนขับเรือโยนเชือกลงไปให้จับครับแล้วก็ดึงเข้ามาให้ใกล้ๆเรือ
ก่อนที่กลุ่มนักเรียนที่นั่งอยู่ในเรือข้ามฟากก็ช่วยกันจับมือไว้ไม่ให้หลุดเลยนะ
แล้วคนขับเรือค่อยปรับทิศทางด้านข้างของเรือเนี่ยเข้ามาเทียบท่ากับฝั่งครับ
นักข่าวไปที่ท่าเรือข้ามฟากแห่งนี้ครับที่วัดขุนพรมอำเภอพระนครศรีอยุธยา
คือมันเป็นท่าเรือรับส่งผู้โดยสารแล้วก็ขนส่งมอเตอร์ไซค์ด้วย
ไปเจอกับคนขับเรือชื่อพี่เจนโชคอายุหกสิบสามปีเล่าให้ฟังว่าเหตุเกิดเนี่ยเมื่อวาน
มีนักศึกษานำมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงเลยนะมาลงเรือข้ามฟากเจ้าของรถเนี่ยนั่งอยู่บนรถ
หลังจากตนเองปิดไม้แผงกั้นหัวท้ายแล้วเพื่อกำลังจะออกเรือแล้วล่ะ
จู่มอเตอร์ไซค์พุ่งไปชนแผงไม้กั้นครับ แล้วก็ไปตกลงแม่น้ำเลย
เพื่อนที่มาด้วยกันตกใจสิกระโดดลงไปช่วย ตนเองซึ่งเป็นคนขับเรือ
โยนเชือกลงไปให้เกาะแล้วค่อยขยับเรือมาเทียบท่า
จากนั้นมีนักเรียนอีกคนเห็นท่าไม่ดีครับกระโดดลงไปช่วยทั้งสองคนเอาไว้ได้
ในฐานะคนขับเรือพี่เจนโชคเนี่ยนะบอก คือตนก็เป็นผู้ประกอบการเรือ
ก็คอยประชาสัมพันธ์ให้คนที่มีมอเตอร์ไซค์แล้วจะเอามาขึ้นเรือข้ามฟากเนี่ย
ว่าตอนเอามอเตอร์ไซค์มาจอดบนเรือให้ดับเครื่องยนต์ด้วยแล้วเจ้าของรถอย่าไปนั่งซ้อนท้าย
มาดูฮีโร่ของเราคุณผู้ชมฮะนักเรียนชั้นม ห้า ชื่อน้องพิชยุทธประสบ
อายุสิบหกปีเท่านั้นเองเป็นนักเรียนโรงเรียนชุมชนป้อมเพชรครับ
ที่ตัดสินใจกระโดดน้ำลงไปช่วยเหลือ เขาบอกว่าผมนะพี่มารอเรือข้ามฟาก
พอได้ยินเสียงเจ้าของมอเตอร์ไซค์ตะโกนว่าว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วก็เพื่อนของเขาเองก็ดูท่าทางจะไม่ไหวแล้วพี่ผมเลยตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยทั้งสองคนเลยค่ะ
ภูมิใจจริงผมมาภูมิใจจริงพี่ได้ช่วยชีวิตคนน่ะ
ส่วนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่า ภูมิภาค สาขา อยุธยาครับ เรามองเห็นไหมตอน ที่เห็นค่ะ
ท่านพีรทรเนี่ยมาตรวจสอบเหตุการณ์นี้แล้วก็คาดว่า
ที่มันเกิดขึ้นน่าจะเพราะคันเร่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นระบบออโตเมติกแล้วมันค้าง
ซึ่งกรมเจ้าท่าเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการเข้มงวดนะเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
คอยพูดย้ำบ่อยประชาสัมพันธ์บ่อยให้ผู้โดยสารที่จะเอาเรือข้ามฟาก
ดับเครื่องยนต์ทุกคันต้องมีป้ายเตือนด้วย
ค่ะ ต้องมีเครื่องกั้นไม้กั้นด้วยและที่สำคัญเสื้อชูชีพ
สำหรับผู้โดยสารก็ต้องมีด้วยครับ
สำหรับประเภทเรือเนี่ยเป็นประเภทเรือโดยสาร
ซึ่งเป็นออโต้เวลาจอดมันก็จะดับ
สำหรับมาตรการของเราเนี่ยเราก็มีมาตรการอยู่แล้วนะครับ
ขอความร่วมมืออยู่แล้วในเรื่องของการดับเครื่องยนต์
ถ้าสังเกตดูถ้าเป็นไม้มันก็จะลื่น
ในเรื่องช่วงของหน้าฝนเราก็เอากระดาษทรายมา
แล้วก็เรื่องของเครื่องกั้นเนี่ยครับเป็นระบบที่ว่าเป็นเครื่องกั้นเหล็ก
เพื่อไม่ให้จักรยานมันลื่นไอ้มอเตอร์ไซค์ลื่นไหลลง

แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์พวกไม้กั้นด้วยป้ายเตือนด้วยนะ
นักศึกษาที่จมน้ำไปตกน้ำไปสองคนเป็นยังไงบ้าง
ทีมข่าวไปตรวจสอบที่สถานศึกษาของทั้งสองคนนั้น

แต่วันนี้ไม่ได้มาเรียนนะเห็นว่ายังมีอาการแน่นหน้าอกอยู่ครับ